เจอกับอุซานฮุนไดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ในช่วงเย็นวันนี้
ครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามนะครับเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก
จะใช้ชุดที่ดีที่สุดบุกไปเยือนอูซานฮุนได
หลังจากพักชนะทิพย์สงกระสินและซิสโกคิมิเนสในลีก
เพื่อเก็บความสดไว้ในเกมนี้นะครับ

ยิงครบ หนึ่งร้อย ประตูในไทยลีกให้กับสโมสรเดียว
นอกจากนี้ยังมีอีโฮและเซริโยซานโตส
อดีตนักเตะอูซานฮุนไดที่คอยให้ข้อมูลคู่แข่งกับ
ซึ่งก็หวังมีแต้มกลับบ้านเพื่อเป็นทีมนำของกลุ่มต่อไป

กมนี้นำทัพโดยคิมอินซุงและมิสลาฟออซิส

รวมถึงอีวานโควาเชคกองหน้าชาวโครเอเชีย
เกมระหว่างอูซานฮุนไดกับเมืองทองยูเนเต็ด
แข่งขันเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ที่จะเปิดฉากนัดแรกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
เปิดบ้านต้อนรับการท่าเรือทีมรองแชมป์

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดในเวลา สิบหกนาฬิกา
และอุดมทวีสุกนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนการท่าเรือ
ก็มีการทำสงครามจิตวิทยากันเล็กน้อยครับ
วันอาทิตย์ก็เปิดการแข่งฟุตซอลลีกนะครับปี สองพัน
ก็เชิญชวนแฟนฟุตซอลมาให้กำลังใจ นะครับให้เต็มสนาม
เพราะว่าการท่าเรือเขาขู่กับทางชนบุรีไว้แล้วว่า
เวลาถ้าเราไปเยือนเขาเนี่ยเขาจะเอาให้คนดูเนี่ยเต็มสนาม

ถ่ายทอดเวลา สิบหกจุดศูนย์ น นะครับ

ก็อย่าประมาทนะครับชมบุรีนะครับ
ท่าเรือมานี้เพื่อมาทวงบันลังคืนครับ